ช่องน้อยสีว่าดังแล้วนะคะ
ช่องมากสีก็ไม่ได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะไปเจอพอสลันค่ะ

แล้วก็จริง ๆ แล้วเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ก่อนมาก ๆ เลยแหละ ที่หนุ่มศรรามเล่น ดังมากนะคะ คราวนี้ เรตติ้งถล่มค่ะ
จะกลับมาสร้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนก็เปรียบเทียบแหละค่ะว่าโอ๊ยจะไปสู้ดังหรือเปล่า ดัง เข้าเขาหรือเปล่า แล้ว ก็ มีพูดอเจ้าไหมเออนะ คะ เราไป ฟังพอสลันกับบทบาทใหม่กับละครเรื่องนี้เลยค่ะ เออ ค่ะ คุณ เออ นะ คะ
ช่องฝั่งตรงข้ามมันจะมีละครแบบพีเรียสใกล้กัน

น่าจะกลางปีนะได้ดูแน่นอน
ครับจริงเราก็อยากให้อยากให้เราเปิดใจดูนะฮะ
ก็ผมว่าเวอร์ชั่นใหม่นี้ก็โปรดักชั่นดีกว่านะฮะ
ในเรื่องบทก็เปลี่ยนนิดหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่า
เข้มข้นรับรองว่าเหมือนเดิมแน่นอน
เอาใจช่วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าละครเนี่ยมันต้องมีคู่แข่ง
ถ้ามันไม่มีคู่แข่งมันไม่สนุกนะคะ
คนดูเนี่ยได้กำไรที่สุดนะคะนี่ก็ต้องรอดูต่อไปว่า
จะมีการแก้เกมกันยังไง ค่ะนางเอกก็เป็นน้องนาวนะคะ
สานาที่เป็นแฟนนิววงศกรเนี่ยแหละค่ะรอดูแล้วกันเอาใจช่วยค่ะ
รวมไปถึงเรื่องความรักด้วยนะคะที่ผ่านมาก็เป็นคนอวดแฟนนะคะ
ฉันเจอตัวจริงแล้วน่ารักมาก นี่ค่ะคุณดิฉันก็ไปกินข้าวแถว
รามอินทรานะคะ เจอด้วยกันค่ะ ก็ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วเจอไหมคะ
กันน่ารักสองคนหนุ่งหนิง ร้านอะพูดเลยร้านเมโลนะ
เขาจะไปสวีทวีวีบิกินี่กันที่ไหน

ครับ ไปทะเลบิกินี่ไหม ยังไม่รู้จะไปไหนเลยแต่ว่าน่าอยากไปทะเล

แล้วก็ทักทายผ่านไลน์กันได้นะคะ
ก็ถามคุณผู้ชมว่าสงกรานนี้อยากจะสาดน้ำกับท่านใดนะคะผ่านหน้าจอกันมาเลยค่ะ
หรือว่าอยากจะสาดกับผู้ประกาศของเราคนไหนก็ส่งมาได้นะคะ
เที่ยวที่ไหนแนะนำที่ไหนก็ส่งมาได้นะคุณผู้ชมค่ะ